คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องแปลกที่จังหวัดชนบุรีเขาบอกว่าเจอกับเห็ดชนิดหนึ่ง
ตะลึงกันทั้งหมู่บ้านแล้วเขาเชื่อกันว่าเห็ดนี้นะจะมาให้โชคให้ลาบครับ
โอ้โหให้ดูกันก่อน เห็ดเนี่ยนะเขามีชื่อเรียกมากมายหลายอย่าง
แต่ชื่อหนึ่งที่คุ้นหูก็คือเห็ดปลาหมึก ชาวบ้านเขาฮือฮามาก
คือหน้าตาท่าทางมันเหมือนปลาหมึกนั่นแหละ หนวด หมึกลักษณะอย่างนั้นนะครับมีหนวดหนวด ขาว
หรือบางทีมันมีรูปร่างที่คล้ายกับมือหรือว่านิ้วคน ก็มีความคล้ายอยู่เหมือนกัน เออใช่
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของมันเลย กลิ่นครับ เขาบอกว่ามันส่งกลิ่นเหม็นมาก ก็คือ
คล้ายกับปลาหมึกเน่า เหม็นสุดๆเลยล่ะเขาว่าอย่างนั้น โอ้โห
แถมยังมีข้อมูลมาว่าเป็นเห็ดที่พบได้ยากติดอันดับโลกด้วยนะว่ากันไป
แต่มันโผล่มาอยู่ที่บริเวณร้านลาบเป็ดหนองคายที่บริเวณสามแยก เพ็ญรุ่งเลขที่ หกสิบสามทับสอง หมู่เก้า ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
คือร้านชื่อร้านลาบเป็ดหนองคายแต่ร้านเขาอยู่ที่จังหวัดชลบุรี ไม่งงนะไม่งง

นะเอ้าชาวบ้านเขามีความเชื่อว่าอาจจะมาให้โชค
ตนเองก็คิดว่ามันอะไรเนี่ยดูไม่ออกไข่ไก่หรือเปล่า
แต่ดูไปดูมามันเป็นเห็ดที่หายาก
ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ก่อนสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่ผ่านมาจะประกาศ
ก็ปรากฏว่า ไอ้เห็ดปลาหมึกเนี่ยนะมันดันโผล่มาแล้วชาวบ้านมาขอโชคขอลาภ ว่า
แล้วก็ไปเสี่ยงกันสุดท้ายได้โชคลาภนั่นคือสิ่งที่เขาเล่ามา
ไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่เขาเล่ามาแบบนั้นจริง
ส่วนเรื่องแบบนี้ยังไงซะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพราะไอ้เห็ดพวกนี้มันขึ้นตามพื้นที่ที่มันชื้นอยู่แล้ว
ช่วงนี้มันฝนตกเนอะต้องมีเห็ด
ก็ว่ากันไปอะเนาะยังไงซะเรื่องโชคลาภไม่ฟันทงว่ามาหรือไม่มา
แต่สิ่งที่มาแน่กับเห็ดชนิดนี้คือกลิ่นเหม็น
แล้วสิ่งที่มากับเห็ดคือความเหงา

เพราะว่าเหตุเกิดจากความเหงา

ก็ยังต้องโยนว่าทำไม
นิดนึง ฮูซ่าไว้ ฮูซ่าใจ